คุณผู้ชมคะจะอ่านข่าวต่อไปนี้นี่ถอนหายใจก่อนเลย
เพราะว่ากู้ภัยเขาถ่ายคลิปผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ข้างถนนเลยนะ
แล้วสภาพคือตาเตอบวมเลือดอาบหน้า
ทีนี้ถามป้าป้าไปโดนใครทำอะไรมาไปโดนใครทำร้ายมา
เดี๋ยวฟังสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เขาตอบกู้ภัยนะคะคุณผู้ชม

อยากทำอะไรเขาเลยเราเขาก็ไม่ได้ตี
ไอ้เรามันเดินสะเพาเองตาก็ไม่เห็นล้มไป
ขอเถอะยายขออย่าเอาตำรวจไปยุ่งเลย

ล้มเองมันไม่เป็นแบบนี้แน่นอนนะคะ ปกป้องเต็มที่นะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงต้องปก
ป้องเต็มที่ แต่บอกก่อนว่าคลิปนี้ถูกโพสต์อยู่ใน Facebook บรรเทาสาธารณภัยและอุบัติภัย เพียวเยี่ยงไทยศรีราชา
กู้ภัยคนนี้เขาไปเจอผู้หญิงร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ริมถนนที่อำเภอศรีราชา
แล้วดูตามเนื้อตามตัวสิคะโอ้โหคือมันบอบช้ำเหลือเกินตาบวมปูดหัวแตกเลือดอาบหน้า
กู้ภัยเขาเห็นแบบนี้ต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะมันเป็นแผลจากการถูกตีโดนทำร้ายนี่แหละ
พอถามปั๊บ กลายเป็นว่า คุณป้าอ้ำอึ้ง
ไม่ยอมตอบไม่บอกด้วยว่าใครทำร้ายแต่พอเค้นไปเค้นมาไล่ถามไปเรื่อย
เลยรู้ว่าแผลทั้งหมดนี้ โดนลูกชายทำร้ายค่ะ
ลูกแท้คุณผู้ชมกู้ภัยเห็นยังขึ้นเลยนะตอนนั้นแล้วก็บอกว่าป้าต้องไปแจ้งตำรวจนะ
อืมแต่คุณป้าก็ยิ่งร้องไห้หนักไปอีกแล้วก็บอกว่าอย่าไปแจ้งตำรวจเลย
หลังจากนั้นเนี่ยก็มาพูดใหม่ไงบอกว่าป้าเดินล้มเอง
ที่ไม่ที่ไม่พูดว่าลูกชายทำร้ายเพราะว่ากลัวไง
ว่าตำรวจจะไปจับลูกชายแล้วพอกู้ภัยบอกว่ามาเดี๋ยวจะพาไปส่งบ้าน
ป้าบอกว่าไม่เอาอะไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งอีกแป๊บนึงเดี๋ยวกลับเอง
ทีนี้กู้ภัยพยายามทำทุกวิถีทางแล้วจริงคุณผู้ชม
แล้วก็เอาเรื่องราวมาแชร์เตือนคนเป็นลูกนะคะ
ตอนเด็กแม่เลี้ยงคุณมาเขาเคยตีคุณถึงขนาดนี้ไหม
ทำไมคุณต้องไปทำร้ายแม่คุณขนาดนี้ด้วย
ดูสิคะโอ้โหปกป้องลูกเต็มที่เลย

กู้ภัยจะพาไปส่งบ้านก็บอกว่าไม่เอา

กลัวจะโดนทำร้ายอีก